ถูกต้องแล้วค่ะสำหรับสิบสองสาวงามนะคะ
ที่เราได้เห็นกิจกรรมต่างรวมไปถึงทักษะต่างที่เขาได้ผ่านมา
และภาพความประทับใจนี้จะย้อนกลับมาอีกครั้งในปีนี้
ซึ่งเปิดโอกาสและรับสมัครสาวงามที่มีความพร้อมกันแล้วค่ะ
อ่า
เพื่อเฟ้นหาตัวแทนประเทศไทยรวมชิงมงกุฎ
เวทีใหญ่ระดับ top three ของโลกที่มีประวัติยาวนานมากกว่า ห้าสิบ ปี
โดยเนยนฮาไทยเล็กบำรุงผู้อำนวยการกองประกวดสาวสวย
ซึ่งการันตีความเข้มข้นของการประกวดแน่นอน
โดยมีรางวัลรวมของปีนี้รวม สาม ล้านบาท
สาวสวยคนใดสนใจรีบสมัครกันได้ผ่านทางออนไลน์

ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ห้า มิถุนายนนี้
หรือสมัครด้วยตนเองในวันที่ หกถึงเจ็ด มิถุนายนนี้ที่โพธา